ปั๊บเราก็อยากไปไหนเลย
อยากไปแวะเที่ยวก่อนหรือว่าอยากเข้าโรงแรม
ฉันอยากจะเอาเท้าไปแตะน้ำทะเลให้เร็วที่สุด
เออ ไปดูห้องพักสวยของฉัน
ถูกต้องเรามีเป้าหมายปลายทางของเราถูกไหม

แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราลงจากเครื่องแล้วเนี่ย

เราต้องขึ้นรถตู้หรือขึ้นรถลิมูซินก็ตามนะครับ
แล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้พาเราไปจุดหมายปลายทาง
เขาพาเราไปแวะก่อนเดี๋ยวจะขายทัวร์จ้ะ

รถหลักบุญไปมินิบัสเหรอ ลงลง
อันนี้ private. อ๋อ It's okay. นี่ private. It's okay, can wait. In private now. อันนี้ wait wait นะ ไม่ I'm not sure. How long? I check people นะ.

รถตู้ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดใครจะไปแท็กซี่ที่เขาว่า ครับ

เริ่มต้น หกร้อยห้าสิบ คุณเลือกเลย

แต่ก่อนจะไปถึงจุดหมายปลายทางทุกคน
มีจุดเดียวกันไม่ว่าคุณจะเลือกรถตู้หรือว่าลีมูซีน
จะต้องไปแวะในจุดที่ให้เขาขายทัวร์ให้เราฟังก่อน

นักท่องเที่ยวหลายคนชาวไทยเองชาวต่างชาติเอง

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชม
ลงจากเครื่องมาเสร็จแล้วคุณผู้ชมจะเห็นเป็นแบบบูธใช่ไหมน่ะ
แท็กซี่ลีมูซีนอยู่แบบนี้สีเหลืองค่ะ
คือศูนย์ข้อมูลภูเก็ตเขาโพสต์คลิปนี้เป็นการตีแผ่พฤติกรรม
ของพนักงานขับรถตู้กับรถลิมูซีน
เขาได้รับสัมประธานให้บริการรับส่งผู้โดยสาร

พานักท่องเที่ยวไปจอดแวะบริษัทนำเที่ยว

มาแจ้งให้นักท่องเที่ยวลงจากรถนะ

คนขับรถตู้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ
ขอดูตัวโรงแรมตรวจสอบจุดหมายปลายทางก่อนฮะ

ทีนี้กลายเป็นว่าพอลงไปแล้วเนี่ย
เจอเสนอขายทัวร์ห้องพักร้านอาหาร
ขายทัวร์โปรแกรมท่องเที่ยวคือไม่ได้บอกเอาไว้ล่วงหน้า
แล้วคิดดูสิลีมูซีนถ้าเกิดว่าใครเรียกใช้บริการ
คนหนึ่งเริ่มต้นหกร้อยห้าสิบแล้วนะ
ออกรถทันทีก็จริงแต่ต้องมาจอดรอตรงไอ้จุดตรงนี้
มันเสียเวลาส่วนที่ขึ้นอยู่หน้าจอรถตู้ผู้โดยสารร่วมค่ะ
คุณผู้ชมคนนึงเนี่ยจ่ายประมาณ๑๕๐หรือว่าสองร้อยบาท
จะออกเมื่อนักท่องเที่ยวเต็มคันรถ
แล้วก็ต้องออกไปไปจอดแวะขายทัวร์เหมือนกันกับลีมูซีนเลยอะ
ฉันอยากจะไปโรงแรมพี่เบิร์ตก็ขายอยากจะแตะน้ำทะเลแย่แล้ว

นักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้โอเคล่ะขายทัวร์นะครับก็ส่วนหนึ่ง
แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บางทีเขาจองที่พักอะไรมาแล้ว
เขาจองมาอยู่แล้วเขาวางแผนการเดินทางมาอยู่แล้วพี่เบิร์ต

ไม่ใช่แบบว่ามาหาเอาดาบหน้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกคนไงคุณผู้ชม
ทีนี้คนที่เขามีที่พักแล้วมีโรงแรมแล้ว
เขาจะมาเสียเวลาจอดเพื่อฟังทัวร์เสนอขายดำน้ำ
เสนอขายไปเที่ยวเกาะต่างอีกทำไม
ทีนี้ค่ะคือนักท่องเที่ยวเองเนี่ยเขาก็บอกนะว่าพอเจอแบบนี้เนี่ยนะ
เขาไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการจะไปใช้บริการอื่น ๆ แต่ดูนะ
ถ้าเกิดไม่สนใจ เจอไล่ลงจากรถเลยเหรอคะ

Because driver no English. But you tell them they right now right Oh, ตายแล้ว

มีเงินมีเงินมีเงินมีเงินมีเงินมีเงินมีเงินมีเงิน

นี่ไม่ใช่เงินนี่เป็นเงินที่ส่งเราต้องไป
ไปไหนไปไหน
ไม่อยากไม่อยากอะไร

ภารกิจนี้๑นาทีฉันจะไปแล้วแล้วฉันจะทำกว่า

เขาต้องต้องการแบบนั้นก่อนไปที่โอเตล

Two hotel.
ไม่เป็นไร
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไงคือนักท่องเที่ยวเองเนี่ยต่างชาติเองก็พูดชัดเจนเลยนะ
ฉันไม่ได้ต้องการจะมาใช้เงินที่นี่
ที่นี่คือไอ้ที่ที่คุณจะพามาแล้วก็มาขายทัวร์นั่นแหละ
ฉันน่ะอยากไปชายหาดฉันอยากไปโรงแรมเลย

เมื่อกี้นักท่องเที่ยวยังบอกเลยฉันรู้ดีจะไปไหนอะ
จะไปช้อปปิ้งที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนรู้รู้จักประเทศไทยดี
เขินเลยนะแบบอาย
ดอมน้ำแข็งอย่างนี้ไม่สนับสนุนพวกพี่ที่เขาขายทัวร์เลยเหรอ?
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
แต่ต้องเลือกวิธีการที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ให้กับนักท่องเที่ยวเขาพี่ต้องเข้าใจนะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหไอ้เบิร์ดดอมน้ำแข็งไม่ให้ขายของเลยเว้ย
จุดหนึ่งแล้วเราไปไหนต่อไม่ได้ไง มันมีวิธีการหลายแบบ เอ อเออ เออเออ มันมีวิธีคิดหลายแบบ เนี่ย คือมันมีหัวคิดอะไรนะ เออ เออเออ เออ ครับครับอ่า ครับ คำถาม
ภูเก็ตจำกัดครับ ทางท่าอากาศยานก็เลยเชิญผู้บริหารเนี่ยมามา ท่านมาดูนะ นี่คือพฤติกรรมของพนักงานขับรถของท่านนะ แล้วท่าอากาศยานภูเก็ตก็แจ้งให้ทราบ อ่า
การกระทำแบบนี้มันเป็นการฝ่าฝืน

ไขที่กำหนดไว้ในสัญญาสัมปทานก็ต้องปรับสิปรับตามสัญญาแล้วก็กำชับให้กวดขันพนักงานขับรถให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขและให้ปฏิบัติตามพรบการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อย่างเคร่งครัดเลยเพราะหลังจากนี้ เขาจะเข้มงวดมากขึ้นนะเขา จะสุ่มตรวจเชิงค่ะ รุกอย่างต่อเนื่องครับ แล้วทางสหกรณ์บริการรถยนต์บริการธุรกิจภูเก็ตจำกัดเนี่ยนะคะสั่งห้ามละสั่งห้ามสมาชิกแล้วก็พนักงานขับรถเนี่ย
จ่อบริษัททัวร์เด็ดขาดเลยนะ

เป็นเวลา สิบห้า วันเป็นอย่างต่ำเลยนะคะ